โดยเฉพาะผู้หญิงถ้าคุณอยู่ตามลำพังคนเดียว

คุณเจอถ้ำมองอย่างเงี้ย โอ้โหมาแอบมองเราเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่นั้นไง มองไม่พอสำเร็จความใคร่ โอ้โห
จริงแล้วชาวบ้านบอกทำแบบนี้มาเป็นสิบครั้งนะ
ยังจับตัวไม่ได้ เขามีคลิปกล้องวงจรปิดลองดูหน่อยค่ะ ครับ
แปลกหน้าด้วยไงกล้องวงจรปิดของชาวบ้านนะจับภาพผู้ชายคนนึงเนี่ย
คุณผู้ชมดูอีกทีนะมาอย่างเงี้ย ด้อมด้อมมองมองแอบถ้ำมองผู้หญิงอาบน้ำ
อยู่เนี่ยมีผู้หญิงอาบน้ำอยู่ตรงนั้นชาวบ้านเขาอยู่กันเยอะแยะ
แล้วถูกชาวบ้านเหมือนกับว่ามีคนมาเห็นวิ่งไล่จับมันก็วิ่งหนีดินะคะ
ชาวบ้านขวัญภาวะผู้ชายคนหนึ่งปีนเข้าไปตามบ้าน
แอบดูหญิงสาวอาบน้ำพร้อมกับสไลด์หนอนไปด้วย
ชาวบ้านแจ้งความไว้แล้วแต่ตำรวจยังตามจับตัวไม่ได้
เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
บอกแบบนี้ให้ระวังญาติพี่น้องของท่านโดยเฉพาะหญิงสาวเด็กผู้หญิง
ระวังจะตกเป็นเหยื่อของไอ้หื่นโรคจิต
เขาใช้ข้อความแบบนี้นะนี่ชาวบ้านพยายามวิ่งไล่ตาม
แล้วก็ยังมีการให้ข้อมูลด้วยชาวบ้านบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ตอนนี้ไปแจ้งเอาไว้เป็นสามคดี
บุกรุกยามพิการลักทรัพย์ทำลายทรัพย์สินทำอนาจารย์ทางเพศ
ตำรวจออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาสามรอบแล้ว
แต่เจ้าตัวยังไม่มารู้ด้วยนะเป็นใคร
ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะคะรู้ค่ะว่า
นายคนนี้อยู่ที่ค่ายทหารที่ปราจีนบุรี
สงสัยต้องแจ้งอีกคดีหนีราชการทหาร

โพสต์กันในเฟซบุ๊คและแชร์กันไปสำหรับคนในพื้นที่

ไปที่หมู่บ้านเมืองน้อยตำบลเมืองน้อยค่ะ
ไปพบกับนายภูวดลเวียงนนท์อายุห้าสิบสามปี

มีอาการโรคจิตชอบไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิง
สำเร็จความไคร่แล้วก็ยังติดยาเสพติดด้วย
ตำรวจเนี่ยเคยจับมาแล้วหลายครั้งนะ
ล่าสุดพี่ก็บอกว่าหลานสาวของพี่เขาเองที่อยู่ในหมู่บ้าน
ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ทีนี้ก็มีหญิงสาวผู้เสียหายนะคะ
เล่าให้ฟังด้วยว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเธอเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่คือมันเกิดขึ้นหลายเคสอะคุณ

ลูกชายก็กินข้าวอยู่ในห้องโถงในบ้าง
กำลังเอาถ้วยชามมาเก็บแล้วกลายเป็นว่า
เฮ้ยไปเห็นผู้ก่อเหตุในคลิป

ลูกชายเห็นดังนั้นปุ๊บวิ่งไล่จับเลยค่ะ
แต่มันไม่ทันคุณรีบมาเปิดกล้องดู
ก็เลยถึงมารู้ว่าตัวนายคนนี้
ที่เป็นผู้ก่อเหตุพยายามปีนขึ้นมาถ้ำมองตัวเธอ
ตอนที่เธออาบน้ำล่าสุดมาส่องห้องนอนของเธอ
แล้วสำเร็จความไคร่แล้วคุณรู้ไหม
สำเร็จความไคร้อยู่ตรงข้างบ้านกำแพงข้างบ้านเนี่ย
เธอบอกหูตอนนี้อยู่อย่างหวาดภาวะเลยค่ะ
แล้วก็เดินรอบบ้านก็มีคราบยังยังมีอยู่เลยเนี่ยค่ะ

มันก็พูดง่ายว่าเป็นน่าจะคาบที่เขาสำเร็จความไข้

แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นก็มาอีก
ก็เลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด
ก็มามาเรื่อยจนได้ก่อเหตุแบบซึ่งหน้า
ถึงได้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละค่ะ
รวมมาที่บ้านเรากี่ครั้ง ที่ที่มานับครั้งที่
เป็นสิบนับไม่ถ้วนแล้วค่ะแล้วคดีก็ไม่คืบหน้า
เธอแค่สงสัยสงสัยเหมือนกับชาวบ้านอีกหลายคนว่า
จริงรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
และที่สำคัญคุณรู้ไหมเธอระบุแบบนี้ว่าเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วยังมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าของผู้ก่อเหตุ

รู้เยอะขนาดนี้แต่เธอแค่งงว่า
ทำไมตำรวจยังไม่จับตัวไปลงโทษ

แล้วก็มีทั้งพยานบุคคลด้วยรวมไปถึงข้อมูลต่าง
มีข้อหาหลายข้อหาที่เคยไปแจ้งเอาผิดใช่ไหมครับ